บขศแล้วก็การรถไฟแห่งประเทศไทย
ก็เตรียมความพร้อมส่งประชาชนที่มาร่วมพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
กลับสู่ภูมิลำเนานะคะรองรับประชาชนได้ราว สามแสน คนต่อวันค่ะ

รายงานจำนวนผู้โดยสารที่เดินทางออกจากกรุงเทพมหานคร
เมื่อวานนี้มีทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อยสาม คน
ส่วนวันนี้นะคะมีผู้โดยสารทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนาเพิ่มขึ้น
ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้จะเพิ่มจำนวนรถโดยสารค่ะ
เส้นทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ห้าพันแปดสิบหก เที่ยวต่อวัน
รองรับผู้โดยสารประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คน
เส้นทางภาคตะวันออกจัดเที่ยววิ่งประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เที่ยววิ่งต่อวัน
รองรับผู้โดยสารประมาณ สองหมื่นหกร้อยหกสิบเก้า คน
และเส้นทางภาคใต้จัดเที่ยววิ่งประมาณ สองพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เที่ยววิ่งต่อวัน
สามารถรองรับผู้โดยสารประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสอง คน
รวมเที่ยววิ่งเส้นทางทุกภาคประมาณ

สามารถรองรับผู้โดยสารได้ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด คน
ส่วนการเดินทางโดยรถไฟเมื่อวานนี้
มีผู้โดยสารขาออกทั้งสิ้น สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบแปด คน
ส่วนการเดินทางในวันนี้ค่ะผู้โดยสารไม่หนาแน่นนะคะ
ซึ่งการรถไฟแห่งประเทศไทยได้เพิ่มขบวนรถไฟสายยาว สี่ เส้นทางคือ
กรุงเทพอุบลราชธานี เชียงใหม่ น้องคาย และหาดใหญ่
รองรับผู้โดยสารเพิ่มจากปกติ แปดหมื่น ถึง เก้าหมื่น คนต่อวัน
เป็น หนึ่งแสนสองหมื่น ถึง หนึ่งแสนสามหมื่น คนต่อวัน

เส้นทางกรุงเทพพระนครศรีอยุธยานครปฐม

จากเดิม สองร้อยสี่สิบสี่ ขบวนต่อวัน
เป็น สองร้อยเจ็ดสิบ ขบวนต่อวัน
รองรับผู้โดยสารเพิ่มจากปกติ แปดหมื่นถึงเก้าหมื่น คนต่อวัน
เป็น หนึ่งแสนสองหมื่น ถึง หนึ่งแสนสามหมื่น คนต่อวัน